คุณผู้ชมคะมีภาพภาพหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
ชาวเน็ตวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ

ก็ส่งภาพนี้ต่อกันเยอะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอไปปูที่นอนเนี่ย
กลางธนาคารสาขาที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
คนที่ไปใช้บริการก็ตั้งคำถามมานอนอะไรตรงนี้
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นประเด็นออกมานะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเธอคนนี้แล้ว
มีโอกาสไปพูดคุยกับฝั่งธนาคารแล้ว
เธอคนนี้เป็นผู้หญิงค่ะไปประสบอุบัติเหตุ
ไปเที่ยวที่ดอยอ่างขางเชียงใหม่แล้วไปประสบอุบัติเหตุคือหลังหัก
ขาเนี่ยก็หักแล้วคุณนะดูนะขาทั้งสองข้างยังต้องดามเหล็กอยู่เลยค่ะ
เธอไปทำประกันอุบัติเหตุไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าต้องมีการเซ็นเอกสารเคลมถูกไหมคะ
ตัวเธอรออยู่ในรถให้แม่ขึ้นมาทำธุระแทน
แล้วบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าลงไปกับป้าหน่อยได้ไหมนะคะ
ไปให้ลูกสาวเซ็นเอกสารที่รถหน่อยได้ไหม
ลูกสาวนอนอยู่ในรถนั่งไม่ได้คุณดูนะหลังหักแบบนี้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าไงรู้ไหม
เจ้าหน้าที่ธนาคารณตอนนั้นบอกว่าทางธนาคารไม่มีนโยบาย
เอาเอกสารไปให้ ลูกค้าเซ็น

กลายเป็นว่าพี่ชายต้องแบกเธอค่ะมานอนกลางธนาคาร
แม่เองก็เอาผ้ามาปูให้นอนแบบนั้นน่ะ
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเธอโพสต์ตั้งคำถามเลยนะคะ
แล้วแคปชั่นของเธอก็คือดูสภาพอนาถขนาดไหน
ต้องมานอนพื้นเพื่อรอเปิดบัญชีธนาคาร
สาขาปากเกร็ดคุณผู้ชมรู้แล้วแหละว่าสาขาอะไรนะคะ
แล้วก็ธนาคารอะไรขอไม่พูดแล้วกันเพื่อรอยื่นเอกสารประกันของธนาคาร
มันเกินไปไหมนั่งไม่ได้หลังหักขาหักใส่เหล็กที่ขาระบบประกันธนาคาร
คุณให้บริการแบบนี้หรือ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณสุภาพร อืม
พงศราพีอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะเธอโพสต์เล่าเรื่องราว
พร้อมกับตั้งคำถามแบบนี้ชาวเน็ตมาเลยค่ะทัวร์ลงก็ว่าได้นะคะ
ชาวเน็ตตั้งคำถามกลับไปที่ธนาคารเหมือนกันว่าคุณมีวิธีคิดยังไง
ถึงการบริหารจัดการบางเรื่องเนี่ยมันเป็นลักษณะต้องใช้ดุลยพินิจ
คุณก็ไปดูหน่อยสิว่าเขาเจ็บขนาดนี้เนี่ยไปให้เซ็นเอกสารที่รถเนี่ย
รถก็จอดอยู่ใต้ตึกมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะเดินทางไปพบกับคนเจ็บคุณสุภาพรแล้วนะคะ
เจ้าของโพสต์นั่นแหละ บอกว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่ภายในห้องเช่าย่านปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีเธอให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเธอไปเที่ยวที่ดอยอ่างขาง
จังหวัดเชียงใหม่รถยนต์เกิดเบรกแตกจนเธอกระเด็นตกจากเขา
ตอนนั้นเนี่ยเธอหลังหักขาหักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่
ประมาณสองสัปดาห์แล้วสุดท้ายถูกย้ายมารักษาตัวที่บ้าน
รักษาตัวที่บ้านก็คือนนทบุรีได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก่อนหน้านี้เธอทำประกันอุบัติเหตุของธนาคารแห่งนี้ไว้
โดยสิทธิ์เนี่ยก็คือเวลาประสบอุบัติเหตุเธอจะได้การเคลมค่าเคลมรักษาเนี่ย
ได้ครั้งละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ตัวเธอเองเนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่า ครับ
ไม่มีบัญชีของธนาคารหลังเกิดเหตุได้โทรไปสอบถามทางธนาคาร
ได้ความบอกว่าเธอต้องส่งเอกสารไปเพื่อเคลมประกัน
เธอเลยติดต่อธนาคารสาขาปากเกร็ดซึ่งอยู่ปากซอยบ้านของเธอ
แล้วตั้งใจว่าจะเปิดบัญชีของธนาคารไปด้วยเลย
คือวิธีการรับเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้รับก็คือหนึ่งเป็นเช็ค
โอนเข้าบัญชีธนาคารสามรับเป็นเงินสด
น่าจะเลือกรับเป็นโอนเข้าบัญชีธนาคารเธอก็เลยตั้งใจจะไปเปิดนะคะ
วันเกิดเหตุค่ะเป็นวันที่เธอต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลพอดี
ก็เลยไปกับแม่แล้วก็พี่ชายไปแวะที่ธนาคารเลยก็คือ
ไหนก็ออกไปแล้วเนี่ยไปทีเดียวเลยก็คือไปล้างแผลด้วย

ตัวเธอรออยู่ในรถให้แม่ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เพื่อให้เอาเอกสารมาให้เธอเซ็นที่รถ
สุดท้ายแม่มาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้
ต้องให้เธอลงจากรถไปเซ็นเอกสารเอง
พี่ชายก็เลยอุ้มเธอจากรถนะคะตรงเข้าไปในธนาคาร
ทุกคนในธนาคารเธอเล่าให้ฟังนะคะ
มองเธออย่างเวทนาเนี่ยคุณดูสิ
ดูสิมานอนกลางธนาคารแบบนี้
แล้วบางคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารเนี่ย
ตั้งคำถามกลับไปที่เธอว่าทำไมมานอนแบบนี้
ทำไมมานอนตรงนี้ครับแต่สุดท้ายที่เธอบอกว่า
เซ็งมากเลยนะเพราะเจ้าหน้าที่ธนาคารมาบอกว่า
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ถูกไหมคะจะได้ไม่ต้องมาเปิดบัญชีธนาคาร ครับ
ตกใจนิดนึงแต่เราก็คิดว่าในความคิดของเราเราคิดว่า
เออถ้าเขาเห็นเราอยู่ในสภาพนี้
เขาอาจจะให้เราไปรอที่รถแล้วเดี๋ยวอาจจะทำเอกสารให้เรา
แล้วก็ให้เราเซ็นที่รถ แต่ก็ไม่เขาก็ ชี้หน้าพี่แล้วเขาก็บอกว่า
ให้พี่นั่งนั่งที่เก้าอี้อะค่ะพี่ก็บอกว่านั่งไม่ได้อะค่ะ
เพราะมันเจ็บเขาก็ชี้อีกรอบนึงเขาย้ำว่านั่งตรงนั้นนะคะ
เขาบอกให้นั่งตรงนั้นเราก็นอนอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้อะค่ะ
กลายเป็นว่าลูกค้าที่เข้ามาในแบงค์มองเหมือนว่าเราอนาถา
อะไรทำไมนอนแบบนี้ทำไมมานอนตรงนี้อะคะ
ทำไมทำไมทำแบบนี้อะคะแล้วพอเรายิ่งได้ยินแบบนั้นอะ
มันก็เลยยิ่งทำให้เราอะรู้สึกแย่แย่ลงไปกว่าเดิมอะค่ะจริงตามที่เรา
ยิ่งอาการเจ็บก็หนักอยู่แล้วไปโดนคนมองแบบนั้นอีก
โดนทำแบบนี้อีกก็หนักไปอีกฮะ นะฮะ ใจก็แย่ลงไปครับ
เป็นพี่ชายบอกว่าหลังจากที่น้องสาวเอาเรื่องราวโพสต์ในเฟซบุ๊กนะฮะ

ผู้จัดการธนาคารประจำภาคเลยนะฮะของธนาคารแห่งนี้แหละ
มามอบกระเช้าให้พร้อมเป็นการขอโทษ
และรับปากว่าจะปรับปรุงการให้บริการใหม่
แล้วขอร้องว่าให้ครอบครัวเธอลบโพสต์
เพื่อที่จะไม่ส่งผลเสียต่อธนาคารด้วยครับ
ข่าวไม่ได้ต้องการว่า เออเรียกร้องเยียวยาเพิ่มเติมวงเงินเพิ่มเติมจากในประกันเราเอาแค่ตรงนั้นแต่การที่พูดอย่างนี้คือว่าที่ว่ายอมให้สัมภาษณ์หรืออะไรคืออยากให้เป็นกรณีตัวอย่างดีกว่าอยากให้เป็นเคสสุดท้าย น่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้แล้วก็ไม่อยากให้มี
ปลดพนักงานหรืออะไรคือไปแก้ไข
เหมือนที่พี่ชายเขาพูดเลย ว่าอยากให้มันเป็นเคสตัวอย่าง ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ธนาคารนี้ธนาคารเดียว
เราจะพูดถึงทุกธนาคาร

แค่ลูกค้าตอบตกลงก็พอค่ะ

ตัดเงินบัญชีธนาคารได้เลย
หรือว่าตัดบัตรเครดิตเลยตอนทำมันง่าย

อันนี้อย่าฝากไปถึงทุกธนาคารแหละ

ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เคสนี้ธนาคารเองก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่า
สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจผิด

ในการปฏิบัติงานของพนักงานของเขาเอง

ในการที่จะปฏิบัติงานให้มันชัดเจนนะ

และอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มลูกค้าที่

ในความบกพร่องและขออภัยลูกค้า
สำหรับในการทำธุรกรรมดังกล่าว

ตามความประสงค์ของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย